คลิปมาให้สื่อเขาก็สงสัย

ไม่ต้องรอให้ญาติโยมมาถวายอาหารแล้ว

ถือเงินไปร้านสะดวกซื้อ

สั่งซื้อได้โดยสะดวก
คุณสืบสกุลเท่าที่เห็นในคลิปเนี่ย

คือถ้าเกิดมองในแง่ดีอาจจะจะต้องอะไรอะ
อาจจะป่วยต้องทานอาหารก่อนทานยาหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เราก็มีการตรวจสอบให้
หลังจากที่ทางเพจดังเขาก็เอาคลิปนี้มาลงนะฮะ
เป็นเหตุการณ์หน้าวัดชัยสามหมออำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะครับ
อย่างที่เห็นแหละฮะไม่รู้ว่าพระหรือเป็นเนรกันแน่
ที่เข้ามาช้อปปิ้งซื้อของในร้านสะดวกซื้อเลย
ทีนี้ล่าสุดวันนี้นะครับผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ไปยังวัดชัยสามหมอ
ไปสอบถามนางล้วนฝาชัยภูมิอายุหกสิบแปดปีซึ่งเป็นชาวบ้านก่อน
ยังไม่ไปพูดคุยกับพระที่วัดนะสอบถามชาวบ้านแถวนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเราเจอชาวบ้านที่นำอาหารไปถวายเพล
พระสงฆ์ที่วัดดังกล่าว โดยคุณป้าล้วนเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอก
ช่วงนี้มีสามเณรเป็นจำนวนมากเลยมาบวชเรียนหนังสือที่วัดแห่งนี้
หลายชั้นเรียนเลยซึ่งต้องอยู่ประจำดังนั้นมันก็อาจจะมีบ้างอะหนูเอ้ย
ที่สามเณรจะออกไปหาซื้อสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว
และซื้อของกินด้วยตัวเองบ้างป้าเองก็มองว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ
เพราะสามเณรก็ยังเป็นเด็กอยู่แต่ป้าว่านะ
ไม่มีพระสงฆ์ที่ทำแบบนี้อย่างแน่นอนฟังเสียงคุณป้าล้วนหน่อย
ก็แม่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันก็แปลกเพราะว่าวัดนี้มันก็เป็นอารามหลวง
เพราะว่าเป็นเนรมาเรียน เนรก็แค่ถือแค่ศีลห้า
ก็ตามภาษาเด็กก็ไปหาซื้อของกินนั่นแหละ ก็มีคนเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็มาสัมภาษณ์อย่างนี้แหละนั่นแหละ ก็เพราะพระพระมันก็ไม่มีพระ
เด็กเนาะ หิวก็ไปกินแม่มามาปฏิบัติธรรมก็ สองทุ่มก็ปิด
ปิดหน้าวัดแล้ว ปิดทุกทุกด้านเลย นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไร
ก็เพราะว่าเด็กก็คือเด็กเนาะถือมาห่มผ้าเหลืองเรียนสูง
เรียนเฉยก็ไม่ได้ว่าเออก็ไม่ได้เข้มอะไรเนาะ

ก็คงหิวขนมตุนเสบียงอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าทางเจ้าของคลิปนะครับ
ก็เปิดเผยกับนักข่าวของเราบอกว่าจริงแล้วคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายเอง
แต่มีคนส่งคลิปมาให้เพราะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
อย่างจริงจังหน่อยไม่แน่ใจว่าสามเณรสามารถเดินเข้าไปซื้อสิ่งของในร้าน
หรือว่าสั่งอาหารแล้วจ่ายเงินค่าอาหารคือถือเงินเองได้หรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามันไม่มีญาติโยมมาถวายให้คุณซื้อเองกินเองอะไรแบบนี้
จะเป็นโรควัชชะหรือเปล่านะครับแล้วบางคนบอกว่าใส่สบง
แล้วก็ทรงเข้าเซเว่นแล้วก็แต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยด้วย
ดูสิฮะ ด้านของพระครูสุตชัยคุณรองเจ้าอาวาสวัดชัยสามหมอ
ท่านเปิดเผยแล้วนะครับบอกว่าท่านก็เห็นคลิปนี้แล้วล่ะ
เนื่องจากมีโยมนำมาให้ดูก็มีการพูดคุยกันในหมู่พระสงฆ์เหมือนกัน
ได้นำเรื่องนี้ไปคุยสอบถามกับทางสามเณรที่มาบวชเรียน
ภายในวัดจำนวนถึงเจ็ดสิบรูปแต่ก็ไม่แน่ใจว่าสามเณรตามคลิปเนี่ย
ซื้อของกินหรือว่าซื้อสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว
เครื่องใช้จำเป็นกันแน่แต่ทางอัตมาเองนะ
ก็มองว่าสามเณรไม่ได้ไปซื้อสิ่งของผิดกฎหมาย
เห็นว่าไม่ใช่ความผิดร้ายแรง
ถึงขั้นจะถ่ายคลิปไปลงโซเชียลหรือว่าถึงขั้นจะลงโทษ
แต่อาตมาก็จะตักเตือนสามเณรที่มาบวชเรียนภายในวัดในระยะนี้แหละครับ